สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามพบกับดิฉันวรันทรสมกิตรุงโรจน์ค่ะ
แข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบสี่หรือว่านครสวรรค์เกมนะคะ
วันนี้มีการชิงชัยเหรียญทองกันถึงสามสิบเก้าเหรียญทองด้วยกันค่ะ
ติดตามผลการแข่งขันนะคะได้กับคุณชัชวานกมลไมตรีจิตค่ะ
กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมก็เข้าสู่วันที่ เจ็ด ของการแข่งขัน
ยังมีการชิงเหรียญทองกันอย่างมากมายเหมือนเช่นเคย
ซึ่งวันนี้ก็มีไฮไลท์ที่น่าติดตามคือแบดมินตันว่ายน้ำรวมถึงคาราเต้โด
ที่มีการต่อสู้กันอย่างสนุกและเชียร์กันอย่างสุดมันครับ
คาราเต้โดเข้าสู่วันที่ สาม หรือครึ่งทางของกีฬาชนิดนี้
ชิงกัน หก เหรียญทอง โดยคู่ที่ดราม่าอยู่ในรุ่นไม่เกิน แปดสิบสี่ กิโลกรัมชาย
ธีรวัตรลีลาบุตรจากจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเจ็บเอ็นเข่าขวาตั้งแต่รอบรองชนะเลิศ
ยังกัดฟันสู้กับพลธรอินทการจากนนทบุรีได้อย่างสนุก
อาศัยการชิงจังหวะทำคะแนน ก่อนที่ธีรวัตรเจ้าของ สองเหรียญทองซีเกม สองพันสิบสาม ที่เมียนมา
จะเฉือนชนะในช่วง สาม วินาทีสุดท้าย ปิดเกมด้วยคะแนน สิบต่อเก้า
คว้าเหรียญทองแรกให้กับร้อยเอ็ดในนครสวรรค์เกม และเป็นการคว้าเหรียญทองกีฬาแห่งชาติสมัยที่ สี่ ติดต่อกัน
ผมอาจจะโดนก่อนได้เสียคะแนนแล้วก็

แต่ที่สนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าการต่อสู้
เห็นจะเป็นการเชียร์ข้างสนามที่ลุ้นกันใจหายใจคว่ำ

ที่อารมณ์มาเต็มเหมือนจะเป็นโค้ชของนักกีฬาเสียเอง
ว่ายน้ำวันที่สามชิงเจ็ดเหรียญทอง
ไฮไลท์อยู่ที่ฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรชาย

กฤตเมธคำลือ ฉลามหนุ่มจากแพร่
กับนภัสเวชศาสตร์ดีกรีทีมชาติจากสระบุรี

ก่อนที่ณภัทรจะเบียดแซงในช่วง ยี่สิบ เมตรสุดท้าย
แต่ขอบสระเป็นคนแรกด้วยเวลา ห้าสิบสองจุดสองเก้า วินาที

หลังจากเมื่อวานนี้พลาดเหรียญทองผีเสื้อ ห้าสิบ เมตรชาย
เหรียญเงินเป็นของกฤตเมฆคำลือจากแพร่
ส่วนเหรียญทองแดงเป็นของจิรพงษ์สังควัฒน์จากกรุงเทพ
ฟรีสไตล์ สี่ร้อย เมตรหญิงเป็นการขับเคี่ยวกันตลอดการแข่งขัน
ระหว่างเบญจพรศรีพนมทรจากสุพรรณบุรี
กับเอมิกาหิมะทองคำจากกรุงเทพ

เบญจพรเร่งสโตรกเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรก
เวลา สี่ นาที ยี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ วินาที
เฉือนชนะเอมิกาเงือกสาวจากเมืองหลวงไปเพียง ศูนย์จุดสองห้า วินาที

หลังได้มาแล้ว สอง เหรียญเงินกับ หนึ่ง เหรียญทองแดง

โดยทีมหญิงนนทบุรีแชมป์เก่าสามสมัยเสื้อสีส้ม

ที่ล้มแชมป์เก่าเอาชนะนนทบุรี สามต่อหนึ่ง คู่
คว้าเหรียญทองในรอบ สาม ปีไปครองได้สำเร็จ

ที่นำทัพโดยเจ้าไบรท์สัพพัญญูอวิหิงสานนท์
นักตบลูกขนไก่ทีมชาติไทยเป็นมือหนึ่งของทีม

ชนิดออกแรงเหนื่อยจนถึงประเภทเดี่ยวมือสามในคู่ที่

ก่อนที่ตรังจะเฉือนชนะไป สามต่อสอง คู่
ป้องกันแชมป์สมัยที่สองได้สำเร็จ

เป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างสองนักปั่นดีกรีทีมชาติไทย

ด้วยเวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบหก นาที สิบแปด วินาที

เป็นการพบกันระหว่างสุพรรณบุรีแชมป์เก่า

สราวุธศรีบุญเพ็งดีกรีทีมชาติไทยเสื้อสีส้ม
พบกับพิจิตรที่มีนันทวัฒน์พลวิเดช

สุดท้ายคู่ของสุพรรณบุรีอาศัยความเก่า
เฉือนชนะไปแบบสุดมัน สิบสามต่อสิบสอง คะแนน
ป้องกันแชมป์ได้อีกสมัย ส่วนประเภทชายเดี่ยวแชมป์ตกเป็นของจังหวัดลำพูนและในประเภทหญิงเดี่ยว
ของประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีชิงเหรียญทองกันอย่างมากมายถึง หกสิบสาม เหรียญ ไฮไลท์ที่น่าสนใจก็อยู่ที่การชิงเหรียญทองเป็นวันแรกของกีฬาสำคัญอย่าง
กรีธายกน้ำหนัก และเทควันโด

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ